ถ้าพูดถึงพญานาคแล้วต้องไปที่นี่สิคะคุณผู้ชม
เกาะคำชโนธวังนาคิน ยิ่งช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมที่เกาะคำชโนธวังนาคินจังหวัดอุดรธานี
มีพ่อแม่พี่น้องที่เลื่อมใสสัทธาเดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันมากมายนะคะ
ไปกันเนืองแน่นแบบนี้หลายคนก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวเป็นอย่างดี
หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันตามความสมควร หลายคนมากันตั้งแต่เช้าค่ะ
มาถึงก็รับบัตรคิวในการเข้าไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าภายในเกาะ
โดยทุกคนนั้นจะต้องผ่านจุดคัดกรองจึงจะสามารถผ่านเข้าไปได้
บางคนบอกเลยนะคะว่าไม่ได้รอนานนะจ๊ะ
พอรับบัตรคิวเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ควักโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกันตั้งแต่หน้าเกาะเลยจ้า
ว่าแต่เขาถ่ายอะไรเซลฟี่เหรอ?
เปล่าจ้ะถ่ายบัตรคิวนี่ไงที่เขาแจกบัตรคิวให้เป็นร้อยเป็นพัน
อย่างพี่คนนี้นะคะเขาถูกอกถูกใจกับหมายเลขบัตรคิวของตัวเอง
ก็เลยเอาล่ะฉันได้บัตรคิวแบบนี้เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคซะเลย
แบบนี้ก็ได้นะตามอัธยาศัยเลย
พอรับบัตรคิวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ไปต่อที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
จุดนี้นะคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวมาตั้งโต๊ะบวงสวงกันตามปกติ
มีกันเป็นประจำสม่ำเสมอมากมายอยู่แล้วนะคุณชนะคุณใบตอง
หลายคนก็มาแก้บนด้วยหลายคนก็มาขอโชคขอลาบจากปู่จากย่านั่นแหละ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็มีพี่น้องชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
มาตั้งโต๊ะบวงสวงขอโชคลาภและขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
พี่เขาบอกว่าทำแบบนี้ทุกปีทำต่อเนื่องมาหกปีแล้วคุณผู้ชม ทำแบบนี้ด้วยจิตศรัทธาจริงๆนะคะทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะไปต่อสู้ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
เพราะว่าน้ำตาเทียนที่ตั้งทำพิธีบริเวณนั้นเนี่ยมันก็ต้องหยดไหลย้อยถูกไหมคะ
ก็เป็นธรรมเนียมแหละ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันบังเอิญ
อะไรอะไรมันจะบังเอิญกันขนาดนี้
นี่ค่ะที่เขาบอกมันเป็นสีแดงแบบนี้
จากนั้นนะคุณผู้ชมหลังจากที่ส่องขันน้ำมนต์เสร็จแล้ว
เขาก็ถวายนางรำตัวเล็ก

ตัวจิ๋วน่ารักน่าเอ็นดูดำสวยด้วย
ให้มารำถวายพ่อปู่แม่ย่าเพื่อความเป็นสิริมงคล ครับ
แต่บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ย
ใครจะสุขสมหวังเราก็ไม่อาจทราบได้จริง
ไม่ใช่ทุกคนที่ไปไหว้พ่อปู่แม่ย่าแล้วจะโชคดี
เพราะมันก็ต้องมีเรื่องบุญหนุนนำมีกุศลที่เคยทำกันมาด้วย
แต่เอามาให้ดูกันให้เห็นเรื่องของพิธีกรรมและความเชื่อ

วันพุธสิบ สี่ พุธกลางสัปดาห์วัน สิบ สี่